คุณผู้ชมจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดข้อบังคับต่าง

เพื่อความปลอดภัยของคุณผู้ชมเอง
อย่ามัวสนุกจนลืมความปลอดภัยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการลอยกระทงระวังเรื่องของอุบัติเหตุ
การตกน้ำมิจฉาชีพรวมไปถึงอันตรายจากพลุประทัด
แล้วก็ตะไลไฟพะเนียงต่างๆที่มีการจัดขึ้นในบางสถานที่ด้วย

แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมบอกว่าไม่มีโอกาสจะไปลอยกระทงข้างนอก

เฝ้าติดตามบรรยากาศลอยกระทงได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวี

คุณผู้ชมครับตอนนี้หลายพื้นที่หลายจังหวัด
เขาก็เตรียมความพร้อมในการจัดงานลอยกระทงกันแล้ว
อย่างเช่นที่จังหวัดอ่างทองวัดคลองห้อยโพ
เขาก็มีการสูบน้ำจากบริเวณแหล่งน้ำต่างเข้ามาสู่ภายในวัด

ถ้าอย่างนั้นประชาชนเข้าวัดมาลอยกระทงในวัดก็ได้นะครับ ส่วนที่เชียงใหม่ครับก็เตรียมจัดงานประเพณียี่เป็งนะครับในปีนี้แกะสลักน้ำแข็งโอ้โหน้ำหนักจำนวนมากนะครับเพื่อเป็นรูปกระทงสูงกว่าสองเมตรครับ บรรยากาศงานประเพณียี่เป็งหรือว่าลอยกระทงที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ
ก็เป็นที่ฮือฮาเมื่อมีการจัดกิจกรรมลอยกระทงในโดมหิมะ
ด้วยการนำน้ำแข็ง เจ็ดร้อย กิโลกรัม ไปแกะสลักเป็นรูปกระทงกลีบบัวขนาดใหญ่ สาม ชั้นความสูง สอง เมตรนะครับ
แล้วก็ตกแต่งอย่างสวยงามรวมทั้งทำอ่างน้ำเอาไว้ให้นักท่องเที่ยว ร่วมกันลอยกระทงในพื้นที่เชียงใหม่ซูสโนโดมนะครับ
อุณหภูมิติดลบถึง เจ็ด องศาเซลเซียสนะครับแหมทั้งหนาวทั้งสนุกนะครับ นี่คือบรรยากาศที่สวนสัตว์เชียงใหม่
คราวนี้เราไปดูกันที่ขอนแก่นกันบ้างครับ
บริเวณบึงสีฐานนะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเริ่มประดับตกแต่งสถานที่เตรียมความพร้อมในการจัดงานสีฐานเฟสติวัล
บุญสมมาบูชาน้ำ พร้อมกับจัดแสดงนิทรรศการของนักศึกษาคณะต่างๆ
การแสดงมหรสพจากศิลปินชื่อดัง การแสดงศิลปะพื้นบ้าน หนังประโมไทย และหนังกลางแปลงย้อนยุคนะครับ
ปีนี้เป็นปีแรกครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นปรับโฉมงานลอยกระทงใหม่
โดยมีคอนเซ็ปต์สำคัญก็คือไม่หลงของเก่าไม่เมาของใหม่
เป็นงานบุญที่แสดงให้เห็นถึงการเคารพบูชาสำนึกรู้บุญคุณของพระแม่คงคานะครับ

วัดธัญผล อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี
ชาวบ้านก็ช่วยกันทำกระทงขนมปังกว่า ห้าพัน ใบ
พร้อมแล้วนะครับให้กับนักท่องเที่ยวนำไปใช้ในงานลอยกระทง
แล้วก็เป็นอาหารปลาที่อยู่บริเวณหน้าวัดจำนวนมากด้วยครับ
เช่นเดียวกันกับร้านทำขนมปังขายส่งที่เทศบาลนครแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเร่งเพิ่มกำลังการผลิตกระทงขนมปังรูปดอกไม้สีสันสวยงามครับ
หลังจากมีออเดอร์เข้ามาจำนวนมาก
เพราะกำลังเป็นที่นิยมแล้วก็ราคาถูกอีกทั้งยังหวังให้เป็นอาหารปลาอีกด้วย
นะครับ ปิดท้ายกันที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
พระครูประหลัดสุรินอภิยาโนเจ้าอาวาสวัดคลองห้อยโพ
อำเภอเมืองอ่างทองก็เกิดไอเดียเตรียมจัดงานลอยกระทงในวิหารครับ
โดยก่อปูนปิดทางด้านหน้าประตูวิหารวัด แล้วสูบน้ำเข้าไปในวิหารที่มีพื้นด้านในกว้าง หนึ่ง เมตร
ต่ำกว่าพื้นที่ตั้งพระประธานในวิหาร ยี่สิบห้า เซนติเมตร คล้ายกับคูน้ำนะครับ
พร้อมทำสะพานเดินข้ามให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าไปลอยกระทงด้านในวิหารกันเลยนะครับ
หลังปีนี้ประสบกับปัญหาภัยแรงน้ำในคลองหลายแห่งแห้งขอด
ส่งผลกระทบต่องานประเพณีลอยกระทง นอกจากนี้ยังมีการประกวดหนูน้อยนพมาศ
แล้วก็นางนพมาศสูงอายุอีกด้วยนะครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับลอยกระทงปีนี้ถ้าหากคุณผู้ชมยังไม่มีสถานที่ในใจว่าจะไปที่ไหน
ติดตามกันต่อกับทั้งสองท่านนะครับเชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณพีรวัตรด้วยนะคะ